คลิปสั้นจริงคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาจะซ่อมแซมเขาจะต่อเติมหลังคา
แต่คือเขาเนี่ยปีนมาถึงตรงระเบียงหน้าบ้านชั้นสองของฉันเลย
แล้วได้ขออนุญาตบ้านเรายัง ไม่ได้ขอ
ทำอยู่หลายวันไอ้สองวันแรกปีนมาไม่ได้ขอตกกระใจนะ

นุ่งกระโจมอกออกมาจากห้องน้ำเจอคนมาอยู่ระเบียงอะ

กูอาบน้ำกระโจมอกเดินออกมาจากห้องน้ำกูตกกระใจเลยอีห่า
ข้างบ้านก็ทำหลังคาบ้านแล้วปีนมาบนระเบียงบ้านกูแบบนี้
ก็ได้เหรอ ไม่มีขออนุญาตสักคำ
กูก็เออไปด้อมๆมองๆเนาะไปถ่ายใกล้ๆเนาะ
ดูดู โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันก็คือบุกรุกชัดเลยนะ

แล้วผู้หญิงเอาจริงถ้าเกิดเขาอยู่บ้านคนเดียว

นี่ยังกระโจมอกออกมาแล้วมาเจอภาพแบบนี้
มันตกใจนะมันใกล้มากจริงค่ะ
แล้วช่างเขาข้ามมาอย่างนี้ได้ไหม?
บันไดพาดมาที่ระเบียงของเธอเลยเห็นไหม

เห็นไหมอยู่ที่ฝั่งระเบียงบ้านเธอ

แล้วก็เขียนเอาไว้ไงบอกว่าควรจะขออนุญาต

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันก็เข้าไปดูอีก

เธอลงบอกว่าวันนี้เขาขออนุญาตเราแล้วค่ะ
จบด้วยดีไม่มีปากเสียงเพราะอะไรรู้ไหม
ในคลิปเขาบอกว่าปีนข้ามฝั่งมาสองวันไม่ขออนุญาต

แต่ตัวเธอไม่อยากมีปัญหาไม่อยากวุ่นวายก็เลยอนุโลมให้

แต่ต่อไปอย่าข้ามมาโดยภารการแบบนี้อีกนะ